แต่คุณผู้ชมคะตอนนี้อีกประเด็นนึงที่คนพูดถึงกันเยอะเลยอะค่ะ
ก็คือกำลังพลที่ไปกับเรือหลวงสุโขทัยที่ได้รับการช่วยเหลือรอดชีวิตมาได้
เริ่มไปทำงานกันแล้วนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ค่ะ
คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปติ๊กต๊อกนะคะบอกว่าทหารเรือในคลิปคือพี่ชายตัวเอง
ว่าที่เรือโทธีรศักดิ์รัฐยาต้นหนเรือหลวงสุโขทัย เพิ่งได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
แต่งตัวเต็มยดเลยออกจากห้องไปทำงานแล้วค่ะ

นี่คือหนึ่งในสิบแปดนายที่ได้รับการช่วยเหลือรักษาตัว
ออกจากโรงพยาบาลเมื่อคืนตอนสามทุ่ม ครับ
คนก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะมากเลยนะคะ
บอกว่าทหารท่านนี้คงคิดถึงเพื่อนที่ยังศูนย์หาย
ก็คงอยากจะออกไปปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไปช่วยค้นหาเพื่อนบนเรือ
บางคนบอกนับถือใจของพี่เขาจริง
ส่วนอีกคลิปเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
เป็นคลิปที่พ่อแม่ญาติพี่น้องกำลังทำพิธีผูกแขนเรียกขวัญให้กับน้องเต๋า
พลทหารอมตะอุณหพันธ์กลับบ้านมา
ก็อยากจะให้ขวัญกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว
หลังขวัญหายไปในทะเลเรียกขวัญกลับคืนมา
ในคลิปบอกว่าอีกหกเดือนพลทหารอมตะจะปลดประจำการแล้ว
ญาติญาติขอให้หลังจากนี้พบเจอแต่สิ่งที่ดี
พลทหารอมตะมีรายชื่อเป็นหนึ่งใน ห้าสิบแปด นายที่รับการช่วยเหลือ

อยู่ในกลุ่มคนที่ไม่ได้บาดเจ็บมาก

ซึ่งล่าสุดนะคะทีมข่าวของเรารายงานเข้ามาว่า
ช่วงเวลาสามทุ่มที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
ได้นำรถไปจอดเข้าเทียบบริเวณอาคารหอประชุมราชศรัทธา
เพื่อนำร่างของผู้เสียชีวิตที่เพิ่งพบเมื่อช่วงเย็นวันนี้
ประมาณสิบหกนาฬิกา
ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นหนึ่งในกำลังพลที่สูญหายหรือไม่

เพื่อมุ่งหน้าไปนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ